เอาละค่ะผู้เข้าแข่งขันคู่นี้ค่ะ

ไม่แน่นะคะเธออาจจะไปถึงเวทีประกวดนางงามก็ได้ค่ะ
ขอต้อนรับสาวน้อยร่างเล็ก
คุณนับเก้าและคุณพินบอล
คะอย่าขยี้ตาแรงค่ะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เฮ้ย พวกนาย ตกลงนายชื่อนับเก้าจริงเหรอ?

เอ้ยชอบมีการบีบเสียง

เฮ้ยเป็นสาวน้อยบอบบางที่น่าทะนุถนอมมาก

ไม่รู้ว่านับก้าวเนี่ยจะรับมือไหวหรือเปล่า
หนูก็น่าน่าน่าจะแบบไม่
เพื่อนๆจริงๆ สายตาของเธอดูแบบอ่อนต่อโลกอะ เธอดูดูอีกทีเธอดูกร้านมากเลย สาวหวานจ้า ตอนนี้พร้อมจะดำเนินเกมไปกับนาง
ฟ้าเป๊กกี้หรือยัง พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมค่ะ พร้อมแล้วค่ะ

ทีหนึ่งประสานมือมา ถ้าพร้อมแล้วเราจะเข้าสู่การแข่งขันหนึ่ง สอง สามเฮ้ โอเค

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

โอ้

ยังไง หน้าตาไม่เหมาะกันเลย เออ เออ

ผู้หญิงหน้าตาดีมาก
แต่ผู้ชายอัปรักษ์จริงๆ

ไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยอะ

พี่คงไม่น่ามีเมียหรอกผมบอกให้
นี่คิดว่าฉันขี้เหร่เหรอ

มองข้าม คิดตามเลย

เหมือนฉันนี่แหละ เวลาอยู่กันสองคนแล้วจะผัดกันบีบสิว

เออเมื่อก่อนเมียผมอาจจะไม่สวย
แต่เดี๋ยวนี้ศัลยกรรมช่วยได้

แค่ออกมาหน้าอย่างกับหมาจูง

หน้าเหมือนหมาพิษบู เออไม่ต้องแก้ คน เราเนี่ย ดีนะ พวกเราสวยเลย

คนเราเนี่ยที่จะเป็นแฟนกันเนี่ยจะเป็นเนื้อคู่กันเนี่ย
มันจะต้องหน้าเหมือนกันและหน้าคล้ายกัน
มีใครหน้าเหมือนกูมั่งอะ
ไอ้เหมือนน้าเลยผู้หญิงบ้าจะมาโหโล้นฟันเหยิน
ก็บอกเนี่ยเป็นเนื้อคู่ไง โธ่
เฮ้ยสงสัยนครมาเจอเนื้อคู่แล้วล่ะ
ไหนอะ พี่บอล ฟันเป็นไงคะ เออ

ทำไมรายการเรากระเทยชุมจังวะ

ก็จะบอกว่าเขาไม่เรียกกระเทย

องค์การกระเทยนานาชาติ

ด้วย เกลียดอะไร

แล้วก็ ปากดีเหลือเกิน มาทางนี้เลยลูกมา

หนูเห็นไหมคะหนูแต่งตัวสวยไหม

ก็วันนี้นะคะต้องไปดูตัว

อาตั๋วเฮียนะคะ เป็นลูกชายเพื่อนแม่ค่ะใช่ อ๋อ
เขาบอกว่าเขาอยากให้หนูเนาะไปดูตัวด้วยค่ะนคร

แย่ แย่

แล้วแถมยังหื่นเหมือนพี่บอลอีกโอ๊ย

รู้ว่าหน้าเขาแย่แล้วทำไมจะต้องไปให้เขาดูตัวล่ะ เออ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

เอาออก นี่เลย เออ

ห้ายังยัง หนู

แล้วก็ราคาถูกที่สุด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย

นะ น้องเขาต้องการจะมีกลิ่นปาก ฮะ สตอ เออ ต้องการมีกลิ่นปากใช่ป่ะน้องเอากินกล้วยไป
เดี๋ยวกล้วยมันไม่มีกลิ่นไง มันไม่มีกลิ่นอะ มันไม่แบบเนี่ยไอ้นะ โอ้ โห
นี่นี่ แบบปลาฮุบอะเคยเห็นปะ ทำ

พี่หนู อันนี้มันยังน้อยไป อันนี้ถูกที่สุดแล้วก็

เดี๋ยวเผื่อผู้ชายทนได้มันต้องโดนแต่งงานมันไม่ถูก
นี่เอากระเทียมดีกว่ากระเทียม
กระเทียมเนี่ยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วเอาไว้ตรงกระพุ้งแก้ม
เฮ้ย พี่ สตอดีกว่า

ไม่ใช่ที่มาโถยกระเทียม สัตว์ต่อ

โอเค วันนี้หนูอยากได้ผักที่เหม็นแล้วก็ถูกที่สุด

ราคาถูกที่สุด
โอ้ยผักกลิ่นแรงเข้ากับพวกเราเลยอะ